บอกว่าสองวันที่ผ่านมามีพระใหม่ปกติแล้วเห็นนั่งวิปัสนานะคะ
แต่สองวันที่แล้วเห็นอาการแปลกไป
ถ้าจะดูเพี้ยนไปเดินอยู่กลางทุ่งข้าวโพดนะคะ
ชาวบ้านไล่ไปนะคะแต่ไม่ไป

ทำร้ายร่างกายชาวบ้านบาดเจ็บสาหัสไปสามราย

แต่ว่าตอนนี้ตำรวจควบคุมตัวไว้ได้แล้วนะคะ
ไปควบคุมตัวกลางไร่ข้าวโพดแบบนี้ค่ะ
เป็นอดีตพระสมเกียจกวดนอก
อายุยี่สิบปีเป็นชาวโคราชนะคะ
และตำรวจชุดสืบสวนจับกลุ่มตัวได้ขณะที่หลบหนีอยู่ในป่า
ก่อนหน้านี้อดีตพระสมเกียจก่อเหตุทำร้ายร่างกาย

คนแรกนางสาววิลัยใจกันอายุสี่สิบห้าปี

อกจากนี้ก่อเหตุเชื่อดคอนางจันวันใจกันอายุหกสิบหกปี

สลบค่ะเลือดไหลนองพื้นเลย
ส่วนอีกหนึ่งคนนายจันคำใจกันอายุหกสิบเก้าปี

คนนี้ถูกตีด้วยของแข็งที่ศีรษะเลือดข้างในสมองนะคะ
ตอนนี้ทั้งสามคนเจ้าหน้าที่นำตัวไปส่งโรงพยาบาล
เข้าห้องไอซียูเรียบร้อย
คนอาการสาหัสใกล้เคียงกันนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเช้ามืดสองกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ
สอบสวนทราบว่าผู้ก่อเหตุ
ตอนนั้นนะเป็นพระชื่อว่าพระสมเกียรติ
หลังก่อเหตุหลบหนีไปทางป่าอ้อย
และได้ถอดผ้าสบงทิ้งไว้กลางป่าอ้อยนะคะ
แล้วก็ไปหลบซ่อนตัวอยู่หลังโรงเรียน
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสี่กิโลเมตร

นางบุรีใจกรุงเก่าอายุสี่สิบสองปี
แม่ของอดีตพระสมเกียรติให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่นะคะ
บอกว่าพระเนี่ยบวชมาได้ประมาณหกเดือนแล้ว
ช่วงที่บวชออกทุดงไปตามสถานที่ต่าง
และได้ข่าวว่าล่าสุดข้ามไปถึงฝั่งพม่านู้นนะคะ
แล้วก็กลับมามาอยู่ที่จุดนี้ที่จังหวัดตากแล้วก็มาก่อเหตุ
ปกติชอบนั่งวิปัสนาแล้วก็เริ่มเห็นว่าอาการแปลกไป
ลักษณะคล้ายเพี้ยนไปเนี่ยนะคะ
คุณแม่ให้ข้อมูลแบบนี้บอกว่าการที่นั่งวิปัสสนามากเนี่ย
อาจจะไม่ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ถูกต้องสำหรับพระใหม่
เพราะว่าพระใหม่เนี่ยนะคะส่วนมากแล้วไม่นั่งวิปัสนากัน
จะเป็นเรื่องของพระที่มีพรรษาสูง
อันนี้คุณแม่บอกนะ ด้านในเล็กใจกันอายุห้าสิบปี
น้องของคนที่ถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยเล่าว่าก่อนเกิดเหตุ
พระสมเกียจมาเดินวนเวียนอยู่แถวบ้าน
แต่เห็นลักษณะไม่ค่อยปกติเท่าไหร่จึงไล่ให้ไปที่อื่น
เพราะเป็นพระตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะ
เป็นพระทำไมมาเดินกลางป่าข้าวโพดนะมาใกล้บ้านชาวบ้านแบบนี้
แต่พระสมเกียจกลับเดินไปที่บ้านของนายจันคำ
ห่างกันไปอีกถัดไปสองร้อยเมตรเท่านั้นเอง

อดีตพระสมเกียจผู้ต้องหาถูกนำตัวไปทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพหลังจากที่ควบคุมตัวได้
เปิดเผยข้อมูลด้วยนะคะบอกว่าได้เข้ามาที่บ้านเกิดเหตุ
ตอนแรกเนี่ยมาขอความช่วยเหลือเนื่องจากย่ามถูกขโมยไป
เอกสารหายไปหมดเลยจะมาขอยืมโทรศัพท์ของนางสาววิไล
โทรไปขอเงินแม่ให้แม่โอนเงินมาให้
ซึ่งแม่ก็โอนเงินเข้าบัญชีของนางสาววิไลไปแล้ว หนึ่งพัน บาท
หลังจากได้ข่าวว่าแม่โอนเงินมาให้
ก็เลยขอให้นางสาววิไลเบิกเงินมาให้หน่อย
แต่ถูกผลัดให้เป็นวันรุ่งขึ้นก็เลยเกิดการโต้เถียงกัน
ขณะที่นั่งอยู่นอกชานได้ยินเสียงเหมือนคน
มีคนขึ้นลำกล้องของปืนด้วย
จากนั้นนายจันคำถือปืนแก๊ปยาวออกมา
ท่าทางเหมือนจะยิงตัวเองก็ตกใจสิคะ
แล้วก็เอาปืนไปตีศีรษะของนายจันคำหลายครั้งจนล้มลง
ฟังเสียงอดีตพระพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยค่ะ

เข้าไปในห้องนอนเข้าไปนานแล้วแต่ไม่นอน
ผมได้ยินเสียงเป่าเป่าลำกล้องปืนอะ

ตรงที่นอนตรงนั้นเดินออกมาเลย
ผมว่าไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
แล้วก็ผมคิดไว้ว่าต้องเป็นปืนจริง

แต่ลูกสาวมัวไปจับแล้วพูดอะไรกันอยู่นี่แหละ

แย่งปืนครับ แล้วก็ตีเขาล้ม แย่งปืนครับ
แย่งปืนล้มล้มทั้งผมล้มทั้งเขาครับ

นำตัวอดีตพระสมเกียจไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเนี่ยนะคะ

แล้วก็เตรียมเอาค้อนมาด้วยนะคะแล้วก็พุ่งจะเข้ามาทำร้ายร่างกาย
ตำรวจต้องกันตัวออกไปเลยค่ะมาดูอาการของผู้บาดเจ็บทั้งสามราย
ซึ่งเป็นครอบครัวเดียวกันหน่อยนะคะพ่อแม่ลูกสาวเนี่ยนะคะ
ลูกสาวที่ชื่อว่านางสาววิไลตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้ว
แต่นายจันคำผู้เป็นพ่อแพทย์ผ่าตัดสมองสองครั้งแล้วนะคะ
อาการค่อนข้างหนักอยู่นะคะส่วนแม่ชื่อนางจันวันเนี่ย
ที่ถูกปาดคอจนหลอดลมเกือบขาดตอนนี้ยังคงต้องใช้เครื่องหายใจค่ะ
เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ได้รับบาดเจ็บสาหัสและควบคุมตัวไปดำเนินคดีค่ะ